พร้อมหรือยังครับเดี๋ยวจะพาไปจับงู

นี่จริงแล้วตามแล็บวิทยาศาสตร์ต่างนะครับ

บรรดาคางคกกบเขียดต่าง
ที่เป็นสัตว์ทดลองในการนำไปผ่าตัดเนี่ยนะครับ
ก็มีเจ้างูตัวหนึ่งความยาวตั้งสี่เมตร
เขาก็เข้าไปที่แล็บวิทยาศาสตร์แบบนี้

เหยื่อนิ่งด้วยหนีไปไม่ได้ไกลด้วย
ท้ายที่สุดถูกเจ้าหน้าที่จับได้
แต่ว่ากว่าจะจับเขาได้นะฮะ
ก็ถือว่าเป็นความยากลำบากจริง
เพราะงูนี้ตัวใหญ่นี่คุณ
อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ก็นำอุปกรณ์เข้าจับงูหลามความยาวเกือบสี่เมตร
ที่อาคารศูนย์วิชาการด้านแมลงนำโรค
ถนนสุขุมวิทย์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

เข้าไปกินหนูทดลองที่อยู่ในกรงจำนวนสองตัว

โดยนายชูชาติแดงงามอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยบอกว่า
งูหลามได้เลื้อยหนีขึ้นไป
บนหลังคาคานเหล็กของหลังคาแบบนี้นะฮะ

จึงต้องใช้บันไดเพื่อปีนขึ้นไปคล้องคอเจ้างูดังกล่าว
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาร่วม สามสิบ นาทีนะคุณ
จึงสามารถใช้บ่วงคล้องคองูได้
จากงูเขาก็ไปรัดแน่นอยู่กับคานเหล็กเลยคุณ
พันไว้เลยฉันไม่หลุดฉันไม่ออกฉันไม่ไปไหน
เจ้าหน้าที่ก็ค่อยที่จะจับค่อยที่จะ

ค่อยจะให้เขาคลายตัวนะครับ
แล้วเขาก็ดุร้ายด้วยเนื่องจากเขาหิวโซด้วยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการจับที่ยากลำบากพอสมควร
แต่ท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่จับได้ก็นำใส่กระสอบนะครับ
แล้วก็นำงูหลามตัวนี้เตรียมปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วนะครับ

ช่วงนี้งูเยอะจริง เยอะฮะ

ค่ะก็ต้องตรวจสอบบ้านเรือนของตัวเองให้ดี
เดินไปที่ไหนนะคะเห็นย่าสูงนี่ก็เดินช้าหน่อย

เพราะเขาบอกว่าเวลาที่เราเดินไปที่ที่เป็นย่ารก

แล้วก็สำรวจตรวจสอบนี้ด้วยนะผมสำรวจทุกเช้าเลย
เวลาออกจากบ้านถ้ามีรองเท้าคู่ไหนที่วางอยู่หน้าบ้าน ใช่ใช่
กลัวไหมแมลงแมลงเนอะหรือไม่ตัวอะไรนะ ตะขาบ
อะไรพวกนี้กบเขียดอะไรเนี่ยอาจจะอยู่ในรองเท้าเราได้ เคยเจอ
เคยเจอกรณียัดเข้าไปทำไมรองเท้าครับครับครับ
สรุปเปิดออกมาเป็นอึ่งอ่าง
นั่นสิดีมันเป็นตัวอื่นที่เขากัดเราได้นะคุณ
ตรวจสอบด้วยนะครับ ค่ะ